คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
มีรถที่ไปฝ่าสัญญาณฝ่าเครื่องกั้นทางรถไฟ
คือบางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเราเองเท่านั้น

ไม่เชื่อไปดูเหตุการณ์ครับ
คือถ้าดูช้านะฮะดูดีนะฮะนี่
คือจักรยานยนต์เขาถอยหลังหนีเลยนะฮะ
เขามาจอดรอรถไฟผ่านกัน ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วก็จังหวะนี้เขาเห็นแล้วว่ามีกระบะตู้ทึบคันหนึ่งจะฝ่าไป
รถไฟมาพอดีเขาพยายามถอยหนีแต่ว่าโอ้โห
สองคนนี่จักรยานยนต์คนนึงนี่ นอนแบบนิ่งเลยนะฮะ
ลายเป็นว่าเดือดร้อนได้รับผลกระทบบาดเจ็บไปด้วย
แล้วกระบะคันนี้เห็นไหมรถนี่กระแทกมาถึงนี่คนขับพยายามจะเปิดประตูมา เลยค่ะ
คือโชคดีมากนะแค่บาดเจ็บกันนะครับ ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทางข้ามทางรถไฟถนน
นท้องคุ้งตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
อย่างที่เห็นนะฮะคือถ้าคลิปจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุตั้งแต่
ต้นทางต้นคลิปเลยนะจะเห็นว่ารถคันต่างที่เข้ามาถึงเนี่ย
เขาก็หยุดหมดแล้วนะ อันนี้เป็นตอนที่เขาเห็นแล้วถอยแล้ว อืม
แต่ถ้าตอนแรกเลยเนี่ยเขาจะเห็นว่ามาถึงก็พยายามจอด
นะค่อยค่อยจอดกันก่อนนะครับก่อนที่จะมีกระบะตู้ทึบคันหนึ่ง
พยายามจะฝ่าไปนะครับ บาดเจ็บห้าคนนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นพนักงานรถไฟนะฮะถูกเศษกระจกเนี่ย
ทิ้มเข้าที่ใต้ตาข้างซ้ายทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก่อนเกิดเหตุตรงจุดนี้นะครับมีสัญญาณนะฮะ
มีสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังจะมา แผงกั้นไม้กั้นปิดลงมาแล้ว
นะแต่ว่าทีนี้ไม้กั้นเนี่ยก็คือเขาปิดได้ไม่ตลอดทางของ
ของเส้นทางตรงนั้นก็จะปิดได้ครึ่งเดียวนะฮะแต่มันก็ปิดไงอ่า
สัญญาณไฟก็มีนะครับแต่รถกระบะนะฮะ ที่เขา จอดกันอยู่
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าสองคันเนี่ยที่เขาจอดรอสัญญาณเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะมาถึงเขาจอดหมดแล้วกระบะก็จอดเลยนะ ค่ะ
จอดห่างด้วยแต่ว่านี่กระบะตู้ทึบคันนี้นะครับ
ไม่รู้คิดอะไร ขับฝ่าแผงกั้นนะฮะถูกชนเข้าเต็ม
แล้วก็เหวี่ยงกระเด็นมามาโดนจักรยานยนต์กับกระบะคันสีขาว
คนขับกระบะตู้ทึบเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีนะครับ
เขายอมรับว่าเขาขับฝ่าแผงกั้นจริงตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อย
ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
แถวนี้มีคนสัญจรผ่านไปมาเยอะนะครับเป็นเขตชุมชนมีวัด
มีโรงเรียนด้วยอยากให้คนใช้รถใช้ถนน
คนขับรถเนี่ยเคารพกฎจราจรให้มากหน่อย
ส่วนเหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้
ตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
สัญญาณไฟบางทีมันติดติดขัด
ต่อให้สัญญาณไฟดีแต่ไม้กั้นไม้กั้นทางรถไฟเวลารถไฟมาเนี่ย

อยากให้แก้ไขแบบเอาให้ยาวหน่อยได้ไหม
เอาตลอดแบบทั้งทั้งช่องเลนถนนตรงนี้เลยได้ไหม
จะได้ไม่มีใครเนี่ยฝ่าแผงกั้นไปอีก
มาแล้วยังข้ามเลย ไม้กั้นนั่นแหละผิดปกติบ่อยค่ะ ไม้กั้นเสียบ่อย บ่อย แล้วแล้วช่วงอ่าอยากได้ไม้ยาว

เขาข้ามได้ไหมครับ ที่สั้นนี้เขาข้ามได้ เวลาเวลาขนาดขนาดไฟบอกคนจะข้ามเลยค่ะ อ๋อลงมาแล้ว

แรง ลงลงมาแล้วกันข้ามเลยค่ะป้าเห็นน่ากลัวน่ากลัว ถ้าอยากได้ยาวๆ

ผู้ใหญ่ปียะแจ่มจำรัฐบอกว่า

แล้วก็การรถไฟนะฮะให้มาตรวจสอบ

ในจุดพื้นที่ตรงนี้ให้มากขึ้น

ถนนแนวถนนสำหรับกั้นทางรถไฟแล้วเนี่ย

ค่ะคือแน่นอนเรื่องของสัญญาณเตือน

แต่ผู้ใช้รถใช้ถนนเอง
ก็สำคัญนะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ

จักรยานยนต์ลอดกันเห็นนี่ก็มี